หรือกินอะไรอร่อยแล้วก็อิ่มด้วยอันนี้ยิ่งดีเลยนะคะ

อ๋อกินไก่กินให้เป็นเกาะไปเลย
เก๋าจ๊อบกินไก่

นี่ที่จังหวัดขอนแก่นเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วว่าเขาจัดเป็นงานเทศกาลเลย
เพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มีไก่มากมายขนาดไหนให้เราได้เลือกรับประทานกันบ้าง
พาแรงไก่ย่างแซ่บนี่งานเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวาง
ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
งานนี้ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาได้จัดไก่ย่างอร่อยระดับโลกมารวมไว้ที่นี่ที่เดียว
ระดับโลกเลยนะ แน่นอนเพราะว่าพูดถึงไก่ย่างที่นี่เขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะในการย่างไก่ว่ากันว่าสืบทอดกันมาเป็นตำนานนะคะ
รสชาติอร่อยกลมกล่อมถูกปากแล้วก็ได้มาตรฐานการผลิตด้วยค่ะคุณผู้ชม
แต่นอกจากมีไก่ให้เราได้ซื้อได้หากันแล้วงานนี้นะคะ
ยังมีการประกวดไก่ย่างสะอาดรสชาติอร่อย แน่นอนล่ะค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขนไก่ย่างมาร่วมประกวดกันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยมีนางชนพรรษาดีมานายอำเภอเขาสวนกวางมาร่วมชิมไก่ย่างมาเป็นกรรมการตัดสิน
ต้องใช้คนมีประสบการณ์ที่คร่ำวอร์ดในวงการอาหารแล้วก็อยู่ในพื้นที่นะคะ
ก็ตัดสินออกมาแล้วอร่อยทุกเจ้าเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าบรรยากาศการชิมสนุกสนานมากมากสีหน้าของผู้ที่กินไก่เข้าไปแล้วโอ้โห
ดวงตาเป็นประกายรับรู้ได้ถึงความอร่อยจริงนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเห็นแต่ภาพแบบนี้มันนึกไม่ออกว่ามันอร่อยขนาดไหนยังไงเนี่ยนะคุณผู้ชม

งานนี้ของดีเขามีขายมากมายแน่นอนนะคะในเทศกาลไก่ย่างเขาสวนกวาง
และประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่เขาจัดที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเขาสวนกวาง
ริมถนนมิตรภาพสายขอนแก่นนครราชสีมาอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะคะ
งานจะมีถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคม พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปกันได้นะจ๊ะ ใช่จำได้แล้ว
ไปกินไก่อร่อยดื่มน้ำสำราญ ค่ะเป็นเมนูอร่อยที่กินกับอะไรก็ได้ ใช่
ข้าวเหนียวก็อร่อยข้าวเจ้าก็ได้นะข้าวสวยอะไรแบบนี้ ตำนะกินอุ้ยหลากหลายเมนูเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่างานนี้เขาจัดยาวมากวันก่อนเขามีประกวดธิดาเขาสวนกวางด้วยนะคุณชนะ
นาง งง นางงามก็ มี มีการออกร้านไก่ย่างอร่อยอร่อยด้วยยังมีเวลานะคะจัดถึงพรุ่งนี้นะ คุณก็ไม่ได้ไป ไง พรุ่งนี้ ไปกันนะค่ะ ไปกันได้เลย